รีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่อุทยานรับทราบเลย
เพราะว่าบ้านของพวกเขาตั้งอยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติทัพลาน
แล้วปรากฏว่ามีหมีควายมันมานอนป่วย
อยู่ในห้องน้ำภายในบ้านนะครับ
มันมาแบบนี้ได้อย่างไรแล้วมันโดนอะไรมานะครับ
สัตวแพทย์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลาน
เข้าตรวจสอบตรงจุดห้องน้ำภายในบริเวณสวนไผ่ของชาวบ้าน
ซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้านลำเพียกพัฒนาตำบลโนนสมบูรณ
อำเภอเสริงสังจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติการโดยละม่อมเหมือนกันนะ
เพราะว่าเป็นหมีป่าขนาดใหญ่นะครับ
ชาวบ้านแจ้งว่ามันหลบอยู่ในห้องน้ำตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นหมีควาย

ตัวมันใหญ่เหมือนกันน้ำหนักราวเจ็ดสิบกิโลกรัม
แล้วก็ยังพบว่ามีบ่วงดักสัตว์รัดอยู่ที่ข้อเท้าหน้าด้านซ้ายของมัน
แผลลึกเห็นกระดูกเลยนะ
โดยเจ้าหมีควายนอนสมอยู่ในห้องน้ำสภาพอิดโรยผอมโซ
ทางทีมสัตวแพทย์จึงตัดสินใจใช้ปืนยิงยาสลบก่อน
แล้วก็นำเจ้าหมีควายออกมาตรวจรักษาอาการบาดเจ็บนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ล้างแผลดูสิคุณโอ้โหแผลลึกเลยตรงข้อมือซ้ายเนี่ยนะฮะ
ก็ให้ยาปฏิชีวนะเพื่อฆ่าเชื้อโรค
จากนั้นได้ฉีดยาบำรุงแล้วก็ให้วิตามินอีกสามเข็ม
ซึ่งหลังจากประถมพยาบาลเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็เร่งนำเจ้าหมีควายไปรักษาต่อ
ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลางจังหวัดนครนายก
ก่อนจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ด้านของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทัพลานนะครับ
หัวหน้าประวัติศาสตร์จันเทพบอกว่าหมีควายตัวนี้น่าจะบาดเจ็บมานานแล้วล่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ตรวจพบบ่วงดักสัตว์
แล้วตามรอยต่อพื้นที่อุทยานบ่อยครั้งนะครับ
จากนี้ไปต้องขอความร่วมมือจากชาวบ้าน
ให้ช่วยเป็นหูเป็นตาแทนเจ้าหน้าที่ด้วย
แล้วก็ต้องดูซิว่าใครเป็นนายพรานเอาบ่วงดักสัตว์ไปดักสัตว์ไว้
คืออาจจะไม่ได้ตั้งใจดักหมีควายหรือเปล่า